คุณผู้ชมเรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
นายดีกอร์เป็นชาวปากาเกยออายุหกสิบปีที่จังหวัดตากนะคะ
ถูกยิงเขาที่หัวจนเสียชีวิต
นายดีกอร์คนนี้คนในพื้นที่รู้จักกันดีว่าเป็นหมอผี
เขารับทำคุณสัยรับทำเสน่หยาแฝกรับไล่ผีอะไรแบบนี้ค่ะ

คนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาโมโห
เพราะเขาคิดว่านายดีกอร์คนนี้ไปทำคุณสัยใส่เมียเขา
แล้วก็ไปทำคุณสัยใส่คนในพื้นที่เนี่ยคนในพื้นที่คนในหมู่บ้านนี้
อยู่ดีก็ป่วยปวดท้องกันเต็มไปหมดเลยก็เลยโมโห

เนี่ยค่ะคนร้ายดักซุ่มยิงนายดีกอเวียงพนาอายุหกสิบปีนะคะ
อยู่ในหมู่สิบตำบลแม่หละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนถูกยิงเข้าที่หัวค่ะ
โหลกศีรษะกับสมองกระจายเต็มพื้นเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวาน
นายดีกอร์คนนี้เป็นหมอผีชาวปากาเกยอ
ปกติก็รับทำคุณสัยไล่ผีทำเสน่ห์ในกลุ่มชาวปากากยอค่ะ
คนรู้จักกันดีว่านายดีกอร์เป็นหมอผีที่เก่งมาก
ชาวบ้านหลายหมู่บ้านหลายอำเภอหลายจังหวัดนะคะ
จังหวัดตากเชียงใหม่แม่ห้องศรเนี่ยรู้จักแล้วก็มาหานายดีกอร์คนนี้บ่อย
หลังนายดีกรถูกยิงตายตำรวจก็ลงพื้นที่
ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีคาดว่าคนร้ายมีคนเดียว
ดักยิงด้วยปืนลูกซองเบอร์สิบสองแต่ยิงไปถึงสองนัด
ล่าสุดตำรวจสภท่าสองยางนำหมายสารจังหวัดแม่สอด
จับกลุ่มนายธีรเทพวนาวีรเดชอายุ ยี่สิบแปด ปี
มือปืนที่ก่อเหตุยิงนายดีกอร์ค่ะ
เขาไปหนีอยู่หลังเขาท้ายหมู่บ้านนะคะ
พลตำรวจรีมานะอินพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก
ก็มาสอบสวนผู้ต้องหารายนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าผู้ต้องหารับสารภาพ
สาเหตุก็คือผู้ต้องหาบอกว่าโกรธ
คิดว่านายดีกอร์คนนี้ ทำคุณสัยใส่เมียเขา
แล้วก็ไปทำคุณสัยใส่ชาวบ้านอีกหลายคน
ชาวบ้านนะป่วยกันหลายคนเลย
บางคนก็ตายก็เลยไปยืมปืนลูกซองจากเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ตอนกลางดึกไปดักซุ่มแล้วก็ยิงนายดีกอจนเสียชีวิตเขารับสารภาพเอาไว้แบบนี้ค่ะ
สาเหตุเนี่ยก็เกิดจาก ความเชื่อนะครับว่าทาง ผู้ตายเนี่ย ได้ ทำคุณสัยให้กับชาวบ้านที่ที่อยู่ในพื้นที่
แล้วก็ทาง ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ได้ตัดสินใจ
ในการที่จะใช้อาวุธปืนยิงถึงแก่
ทีนี้เราได้ไปคุยกับชาวปากาเกยอในหมู่บ้านนี้นะคะ
ชื่อว่านางสาววาเลนไทยเพิ่มภูมิสกุลอายุยี่สิบสามปี
เขาก็บอกว่านายดีกออดีตเคยเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านเลยด้วยซ้ำ
หมู่บ้านนะคะพฤติกรรมแปลกที่ว่านี้ก็คือตอนกลางคืน
ไม่หลับไม่นอน ออกไปเดินตระเวนไปทั่วหมู่บ้านอะ ครับ
แล้วอยู่ดีก็ไปขุดดินใต้ถุนบ้านไม่ได้บ้านตัวเอง
ขุดดินใต้ถุนบ้านคนอื่นครับบางครั้งก็เอาเสื้อผ้าชาวบ้าน
ทำพิธีทางศัยศาสตร์ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อกันว่า
นายดีกอร์คนนี้ทำให้ชาวบ้านป่วย ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเขาก็เคยประชุมกัน
แล้วก็ไปบอกนายดีกอร์ว่าหยุดทำคุณสัยเถอะ
หยุดทำคุณสัยกับคนในพื้นที่กับชาวบ้านเลย
แต่เขาก็ไม่ยอมหยุด เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
แล้วมีคนมาหาแกเยอะไหมไม่มี มาหาหมอไม่ แบบไหนคะ
ใช่ไหม ไม่มีไม่มีใครกล้าแล้วเพราะว่า กลัวมาก ทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้ากลัว อืม ทั้งหมู่บ้านกลัว
เขาไม่ชอบ
ถามว่าชอบไหมเพราะว่า คนเราก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแบบในส่วนตัวใช่ไหมคะ
แล้วไม่ชอบคือไม่ชอบว่าแต่ว่าเราไม่ชอบไม่ใช่ว่าไม่ชอบค่ะ
คือเราก็กลัว ใช่ กลัว อื
คือว่าเหมือนแกเป็นคนที่แบบคือแกมีชื่อแล้วแบบว่า
แกเป็นคนที่แบบแบบนู้นแบบนี้
กี่คนที่ไปดูก็ เจอทุกคน เจอทุกคน
แกมีอาชีพอะไรจริง

แต่พอเขามาถามว่าเออทำแบบนี้ไม่ได้นะ
คนในหมู่บ้านใช่ไหมคะคนในหมู่บ้านก็เข้ามาหา
เราก็ประชุมกันว่าเราก็ต้องไปคุยนะ
ถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวหมู่บ้านเราก็จะไม่ดี
มันแบบแบบนี้มันก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่ดีแล้วเห็นคนในหมู่บ้านก็ มา มารวมตัวกัน แต่ ว่า
มาในหมู่บ้านในในบ้านเขา
มาเตือนเขาแบบว่าเหมือนเรามามาพูดคุยกันง่าย ๆ ค่ะ
เรามาพูดคุยกันเพราะว่าเราเป็นญาติกันใช่ไหมคะ
แล้วก็รักกันเหมือนพี่น้องแบบนี้
แล้วเราก็มามาบอกมามาบอกแกว่า แบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าทำอะก็ไม่ต้องทำแล้ว
ญาติพี่น้องแบบเราก็เป็นห่วง
เนี่ยค่ะนางสาววาเลนไทยที่อยู่หมู่บ้านนี้นะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ชาวบ้านหลายคนปวดท้องหนักมาก
พอไปผ่าตัดเจอว่าในท้องมีก้อนเล็กอยู่เยอะเลย
แล้วไอ้ก้อนนี้นะพอผ่าออกมามาขยี้ดู

ชาวบ้านเลยเชื่อกันว่าโอ้หมอผีคนนี้แน่เลย
นายดีกอร์คนนี้แน่เลยเป็นคนทำมนต์ดำใส่ชาวบ้าน
ก็เลยเรียกแกว่าเป็นเหมือนแบบผีปอบ
จากเป็นหมอผีเป็นผีปอบไปใช่ไหม
สุดท้ายแล้วก็มีคนมายิงเสียชีวิต